หลังจากที่มีรัฐมนตรีสี่คนในรัฐบาลของคอสชนะครับ
เปิดตัวกับพักพลังประชารัฐ

ก็มีเสียงเรียกร้องออกมาทันที
โดยเฉพาะจากฝ่ายการเมืองจากพักการเมืองต่างนั่นแหละ
ว่าควรจะลาออกจากการเป็นรัฐมนตรีมาไหม

จะได้ไม่ใช้เรื่องของตำแหน่งอำนาจหน้าที่

ในการเตรียมการไปสู่การเลือกตั้งสอสอ
อืมแต่นายกรัฐมนตรีก็ตอบว่า

แต่ตอนที่รัฐบาลทั่วไปตามปกติ

แต่มันจะมีกฎระเบียบบังคับเอาไว้

อนุมัติงบแบบนั้นห้ามทำแบบนั้นแบบนี้

ก็เลยมีเสียงเรียกร้องว่าควรลาออก

ท่านนายกตอบคำถามนักข่าวในวันนี้ว่าอย่างไรนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องนี้ฟังพร้อมกันเลยครับ

ในการที่มีรัฐมนตรีไปทำงานการเมือง

ผมก็ได้ย้ำเตือนทั้งในที่ประชุม
ในช่วงการขออนุญาตบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของท่านนะ
เพราะว่าการบริหารการแผ่นดินไม่ใช่สี่คนเนี่ยมันร่วมมา
อะไรเป็นผู้ตัดสินหลักในคอรมอ.
เพราะคอรบอเป็นมติของคอรบอรัฐมนตรีทั้งหมด
เพราะฉะนั้นคงไม่ไปเอื้อประโยชน์กับใครทั้งสิ้น

อย่างเช่นที่เคยมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
มีหลายคนออกมาว่าจะเกิดอย่างนู้นอย่างนี้

แต่ว่ามีแม้ถึงแล้วก็มีกันไปในส่วนตัวแต่ก็มีกระแสอยากให้
ลาออกคือทำโดยตรงเนี่ยค่ะ

มันมีเคสแบบนี้ไหมมีเปล่า

ผมเป็น

ก็ไปถามคนอื่นด้วยนะครับ

วิทย์วงสุวรรณ รองน้ำมนตรีก็บอกว่าไม่มีกฎหมายข้อไหนห้ามรัฐมนตรีไปนั่งกรรมการบริหารพรรค
เพราะว่ามันเป็นคนละเรื่องกัน
เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของพักการเมือง
กับทำงานในรัฐบาลในฐานะรัฐมนตรี

ตรงนี้คือเขามองข้อเสนอเรื่องความสง่างาม
เรื่องสง่างามกับเรื่องกฎหมายมันต่างกันนะ
สง่างามไงไปดูไงยังไงสง่างามยังไง
เวลานี้เรายึดกฎหมายทำตามกฎหมายทุกอย่าง
แต่ว่าบางเสียงเขาก็บอกว่ากฎหมายไม่มีก็จริง
แต่เขาก็หวังว่ารัฐบาลหรือว่าคอสช.
จะทำให้นักการเมืองเก่าเขาเห็นไง
ว่ามีมาตรฐานสูงกว่าอะไรแบบนี้

ใช่ก็บอกไม่ได้มีกฎหมายบอกว่าผิดนี่

ขณะที่ผู้สื่อข่าวก็นำประเด็นนี้ไปถาม
นายอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยนะฮะ

นายอนุทินบอกว่าส่วนตัวก็ไม่รู้สึกอะไรนะ
ก็มีความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองแล้วก็พักตัวเอง
ก็พยายามมองไปข้างหน้าให้ถึงจุดหมายนะครับ
เพราะถ้ามัวแต่มองคนนู้นคนนี้ว่าเป็นยังไงเนี่ย

ไม่รู้คือผมไม่คิดถึงคนอื่น

แล้วก็ทำไงให้เนี่ย พี่น้องสมาชิกของผม

ผมคิดถึงแค่นี้แล้วผมก็ไม่ได้ไปมองคนอื่น
สงสัยผมอยู่ในชีวิตแข่งขันมาตลอด
การแข่งขันเนี่ย ต้องไปมองว่าคู่แข่ง แข็งแรงแค่ไหนต้องมองว่าเราแข็งแรงแค่ไหน แล้วก็ทำตัวเองให้แข็งแรง แล้วก็ ถ้ามัน ส่วนถ้าเราพร้อมเนี่ยมันไม่แพ้หรอก นะครับ
มองว่าปีหน้าต้องมีการเลือกตั้งนะครับ ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้กำหนดแต่พร้อม
ก็บอกแล้วไงว่า เราก็เราเขาก็เขาใช่ไหม แต่ละคนต่างคนต่างความคิดความคิดไม่เหมือนกัน ใช่ไหมฮะ
ตอบคำถามอย่างเงี้ยถ้าเป็น ถ้าเป็น เราเราจะออกไหมถ้าเกิดเราเป็นผู้บริหารอยู่
ถ้าเป็นเขาเขาจะออกไหมถ้าเป็นผู้บริหารอยู่เราก็ไม่รู้
ถ้าเป็นเราเราออก ใช่ไหมแต่เราจะไปบังคับให้คนอื่นทำตามเราได้ยังไง
เมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยมีข้อเสนอของพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะฮะอดีตรัฐมนตรีบิ๊กจิ๋วนะฮะ
ท่านก็บอกว่าคือเลือกตั้งไปมันก็วุ่นวายยังไม่เหมาะหรอกไทยจะเลือกตั้งเนี่ย
ควรมีรัฐบาลเฉพาะการรัฐบาลแห่งชาติ วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปถามบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรนะครับ
ถามพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยทั้งสองท่านก็ตอบแบบปิดประตูตายเลยว่า
เป็นไปไม่ได้ ยังไงก็ต้องมีการเลือกตั้งรัฐบาลแห่งชาติยังไม่จำเป็น
แล้วมันก็ไม่มีหลักประกันอะไรด้วยว่าถ้ามีการตั้งรัฐบาลแห่งชาติขึ้นมาจริงเนี่ยมันจะไม่มีเหตุวุ่นวาย